ไปดูคนนี้ดีกว่านะเชื่อว่าไม่มีใครหน้าไหนกล้าเข้ามาย่างกรายแน่นอน
เพราะว่าเขามีหวานใจคอยปกป้องคุ้มครองอยู่นะคะ

หมากปรินนู่นสงกรานที่ผ่านมาหลายคนค่ะ
เห็นว่าครอบครัวนี้ดูอบอุ่นอบอุ่น
อ้าวคุณหมากปรินพาคิมเบอร์รี่ไปด้วย
ลำปางจ้ะไปนู่นเลยนะคะรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่
ในช่วงสงกรานที่ผ่านมานะคะก็เลยถูกจับตามองว่า
นี่เป็นการพาสาวคิมไปเปิดตัวกับคุณพ่อคุณแม่
ไปทาบทามอะไรอย่างนี้หรือเปล่าให้คุณพ่อคุณแม่ถามหรือเปล่า
สู่คงสู่ขอมีจริงหรือเปล่าฝากเนื้อฝากตัวจริงหรือเปล่า
รวมไปถึงข่าวดีต่างที่กำลังจะเกิดขึ้น
มันใช่ใช่ไหมไปถามกันดีกว่ากับคิมเบอร์รี่ค่ะ

ทำไม่ได้ทำงานนะคะ ก็คือแบบ
เสร็จงานพอดีแล้วก็วันนั้น

อย่างนี้เขาเขาออกจะแบบน่ารักแล้วก็เด็ก
กว่าเยอะเลยค่ะ ก็ก็คนละแบบค่ะ แต่ว่าแค่

แต่จริงๆก็มีกระแสบางบางกระ

เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ถ่ายหุ่นเลยนะคะ เห็นแค่หน้าเฉยๆค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แบบไม่ได้จะเปรียบเทียบนะคะ แค่เป็น แฟชั่นแต่งหน้าสนุกสนุกขำๆค่ะ ใช่
อย่าไปคิดเลยว่าเวลาแบบเราแต่งตัวตามเน็ตไอดอล

คิดว่าเราจะไปเปรียบเทียบความสวยอะไรกับเขา

มองคนนี้เป็นไอดอลก็เลยอยากจะแบบมีความสวยตามเขา

ก็สวยกันคนละแบบนะก็สวยทั้งคู่
เราเข้ารายการอะไรที่มันฮิตอะไรที่มันอินตอนนั้นเนี่ย
เราก็อยากแต่งนะคะเพื่อให้มันเป็นแบบตามกระแสไป